คุณผู้ชมค่ะวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะ
เป็นวันที่ทางสบคเขามีการผ่อนคลายมาตรการต่างแล้ว
พื้นที่ของท่านจังหวัดของท่านอยู่พื้นที่ไหนอย่างไร

แต่เอาล่ะสิ่งที่ทำให้ร้านรวงต่างโดยเฉพาะร้านอาหาร
ยิ้มออกก็คือสามารถนั่งทานที่ร้านได้แล้วนะคะ
สำหรับพื้นที่สีแดงเข้มนะครับคุณผู้ชม
รายละเอียดต่างเดี๋ยวเราไล่เลี่ยงกันนะคะ
มาดูกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับ เมื่อ วานนี้นี่ค่ะ สิ่งที่ สบคได้ เน้นกับ พี่น้องประชาชน เสมอ
พี่หมอเบิร์ตนะคะก็ได้มีการประกาศมาตรการผ่อนคลาย
โซนสีใหม่นะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
แต่ก็ยังมีการจำกัดจำนวนคนใช้บริการ
จำกัดจำนวนเวลาต่างรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้ม
พื้นที่ควบคุมสูงสุดเข้มงวดนะคะ
จาก หก จังหวัด เดิมก็ คือ กรุงเทพ นนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการชลบุรีเชียงใหม่ สิ่งที่น่าเสียใจที่ แพทย์ พยาบาลอาจจะไม่ สามารถที่
ตอนนี้เหลือสี่จังหวัดนะคะก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ
จังหวัดนี้ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ
ท่านสามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้แล้ว
เปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่นั่งทั้งหมดนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่าสั่งกลับบ้านได้
สั่งกลับนะคุณผู้ชมได้จนถึงห้าทุ่มค่ะ
รองลงมาค่ะพื้นที่สีแดงนะคะ

ตอนนี้ปรับใหม่แล้วนะคะเหลือสิบเจ็ดจังหวัด
สามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ถึงห้าทุ่มนะคะ
สีแดงเนี่ยตอนนี้รวมถึงจังหวัดชนบุรีด้วยนะคะ
ส่วนที่เหลืออีกห้าสิบหกจังหวัดพื้นที่สีส้มค่ะ
นั่งรับประทานอาหารในร้านได้ปกติ
แต่ยังคงห้ามขายเครื่องดื่มสุราเหมือนร้านอื่นทุกสีเลยนะคะ
ตอนนี้ยังคงงดขายเครื่องดื่มสุราในร้านนะคะ
ส้มเนี่ยตอนนี้รวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ทีนี้พูดถึงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนนะคะว่า หลังจากที่ ถูก ลดระดับ ลงมาแล้ว ข้อสามจุดหนึ่ง นะ ครับ ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่อง

ก็คือควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดตอนนี้เหลือเพียงสีส้มนะคะ
อนุญาตให้ร้านอาหารเปิดได้ถึงห้าทุ่ม
สามารถนั่งทานที่ร้านได้ตามปกติ
ทำให้ผู้ประกอบการนะคะแน่นอนดีอกดีใจค่ะ
เพราะช่วงที่อยู่ในโซนสีแดงเข้ม
แม้จะเปิดร้านได้แต่ห้ามนั่งทานในร้าน

ต้องมีการลดพนักงานเลิกจ้างพนักงานในร้าน
ลดต้นทุนเพื่อความอยู่รอด
พอสามารถนั่งทานในร้านได้แบบนี้ก็คือวันนี้มีผลนะคะ
แน่นอนว่าผู้ประกอบการก็มีความหวังมากขึ้น
หวังว่าลูกค้าจะกลับไปใช้งานใช้บริการตามปกตินะคะ
อย่างร้านอาหารตามสั่งย่านตลาดสิริวัฒนาอำเภอเมืองเจียงใหม่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมนำโต๊ะต่างๆเนี่ยออกมาวางนะคะเช็ดทำความสะอาดเตรียมรับลูกค้ากลับ
ลูกค้าต่างบอกว่าดีใจนะคะที่ถูกปรับโซนสีให้อยู่ในโซนสีส้ม
สามารถนั่งทานที่ร้านได้นะคะหลังจากที่ลูกค้าหายไปมากกว่าแปดสิบ
ตอนนี้คือต้องยอมรับว่าพฤติกรรมของลูกค้าส่วนใหญ่อยากสะดวกสบาย
อยากสั่งปุ๊บนั่งทานที่ร้านกลับแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างได้เลย
โดยที่ไม่ต้องแบบสั่งกลับไปที่บ้านแล้วก็ต้องไปนั่งแกะใส่จานอะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ดีใจทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ลูกค้านะ
แต่ก็ต้องดูหน่อยเนาะเพราะว่าอย่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่บอกไปคือ
ถ้าเกิดโต๊ะสี่คนคือนั่งได้คนเดียว
แต่สมมุติไปสี่คนมันนั่งรวมกันไม่ได้ไง

นั่นแปลว่าถ้าเกิดร้านมีสี่โต๊ะก็นั่งได้โต๊ะละคน